ถุงกระดาษแทนแล้วกันสะดวกกว่า
จริงที่ผม อ่าคุมผมต้องคุมกระดาษมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะฮะ
ผมละอายใจเหลือเกินที่ประเทศไทยเราต้องจัดการเลือกตั้ง
ประสิทธิภาพในการทำงานมีวิจารณญาณเพียงเท่านี้ ผมเป็นผู้ใช้สิทธิ์ครั้งแรก
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมใช้สิทธิ์เลือกตั้งในชีวิต และผมรอมาตั้งห้าปีกว่าจะได้ใช้
กว่าจะได้ใช้สิทธิ์นี้ปรากฏว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะก็
เสรี สุจริต และเป็นธรรม แต่ว่าการทำงานหลายครั้งของกกต.
ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ากกตเนี่ยมีผลประโยชน์เอื้อเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคการเมืองบางพรรคหรือเปล่า
ในอีกประการหนึ่งในการเลือกตั้งในการเลือกตั้งทั้งการเลือกตั้งนอกประเทศ
และการเลือกตั้งนอกเขตการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมาเนี่ยข้อผิดพลาดที่มันไม่น่าเกิด ในการจัดการเลือกตั้งเนี่ยก็เกิดขึ้นอย่างมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นการที่ผู้ใช้สิทธิ์ต้องรอใช้สิทธิ์เป็นเวลานาน บัตรไม่พอได้รับบัตรได้รับบัตรมั่งไม่ได้รับบัตรมั่ง ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการที่ทำเป็นการที่ทำให้อ่าผู้ใช้สิทธิ์หลายคนโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มาใช้สิทธิ์ครั้งแรกอย่างผมผิดหวัง
เหมือนในตอนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว เพียงแค่กกตหันคูหาผิดด้าน
ยังถึงขั้นมีการแจ้งแจ้งความดำเนินคดีทางอาญากัน
และในครั้งนี้นะครับ ทั้งเรื่องความผิดพลาดก็ดี
เรื่องการพิจารณาเรื่องการอ่าเรื่องการพิจารณาเรื่องการพิจารณาคำร้องคำร้องของอ่าคำร้องของอ่าของพรรคการเมือง
ในตอนนี้เนี่ยมันทำให้สังคมตั้งคำถามว่ากกตเป็นกลางจริงหรือไม่
การเลือกตั้งวันนี้เท่าที่ดูจากผู้ที่มาใช้สิทธิ์แล้วเนี่ย
ในฐานะเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยพอใจไหมครับ
ก็ อันนี้ผมก็ดีใจอย่างหนึ่งคือผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
ผู้มาใช้สิทธิ์ มีจำนวนมาก
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างดูจากเพื่อนๆผมรุ่นน้องผมรุ่นพี่ผมที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ล่วงหน้ากันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็ใช้สิทธิ์กันแน่นขนาด
น้องผมคนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันที่เคลื่อนไหวด้วยกันเนี่ยครับ

ที่จะเอื้อที่สร้างบรรยากาศที่เอื้อให้เกิดที่ให้เกิดการเมือง
กตต้องการที่จะสืบต่ออะไรบางอย่างอยู่